หนึ่งในการประชุมในระดับภูมิภาคที่สำคัญ
ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาครบ ยี่สิบ ปีแล้ว
หลังจากก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์

ให้มีความใกล้ชิดแนบแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ

เวทีการหารือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่าง
ระหว่างเอเชียและยุโรปให้แน่นแฟนมากขึ้น
ดำเนินการมาครบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม
ทางการไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเชียยุโรปครั้งแรกในปีเดียวกัน
โดยจุดประสงค์ของการหารือในครั้งนั้น

ขยายความร่วมมือและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกัน

แก่การเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรม
การศึกษาและการแลกเปลี่ยนระดับประชาชน

อาเซียนมีสมาชิกเพียง ยี่สิบห้า ประเทศ
แต่ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ด ประเทศ
และอีก สอง องค์กรระดับภูมิภาค
โดยมีประชากรรวมกันคิดเป็นร้อยละหกสิบของประชากรโลก
นอกจากนี้ยังมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ
และมีมูลค่าการค้ารวมมากกว่าร้อยละหกสิบของการค้าทั่วโลกด้วย
เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้งอาเซมในปีนี้นะครับ
ก็ถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับสมาชิกในการที่จะทบทวนผลการดำเนินงานที่ผ่านมา
และกำหนดทิศทางในอนาคต เพื่อให้อาเซมยังมีบทบาทที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันต่อไป
สำหรับการประชุมอาเซมในปีนี้ถือเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด จะจัดขึ้น
ที่กรุงอูลานบาตอร์ของมองโกเลียครับ